สวัสดีครับ

เสาร์อาทิตย์

ไปบ้านนะโอ้โหบอกเลยนะ
มันมันนอนไม่หลับเลยครับ

มาแทนครับ บ้านกับ

นัทธนันรวมไปถึงคุณโรส

แทนกับเรานะฮะ ถูกต้องแล้ว

เหมือนเดิม ถูกต้องฮะวันนี้นะ

ของสบัดข่าวเด็ด
ชวนขนลุกสาวมีอาการ

แฝงร่าง สาวสิบเจ็ดปีผีเข้า

ต้องติดตาม ถึงกับ
ต้องปลีเข้าไปตบปั๊บ

หยุดหยุด กลับมาในเบรก

เดี๋ยวเราจะเอาข้อความคุณผู้ชมซึ่งมาทางไลน์แบบฟรีเนี่ย

ถูกต้องแล้วถ้าใครไม่รู้ว่าจะคุยกันยังไง

เพียงเท่านั้นก็ส่งมาคุยกันได้แล้วนะคะ
มาที่เรื่องนี้นะครับร่วมกันวิเคราะห์วิจารณ์กันหน่อย
กับคลิปนี้ถามว่าทำได้หรือไม่
กับการที่พระสงฆ์จะเลือกของบินทบาทนะครับ
สิโหลดตัวหนึงบ่ได้บ่ ที่หลอดมีหน่อยครับ หายาก หามาได้อยู่ก็ได้ หายากจะหาไม่ได้ โอ้โห อ้าวอ้าวอ้าว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงที่บริเวณใส่บาทแห่งหนึ่ง
คือเราขออนุญาตไม่บอกพี่กัดแล้วกัน

คือพระรูปนี้ครับ

บอกว่าขอเปลี่ยนของที่ถวายใส่บาทไปได้หรือไม่
หลายคนคิดขึ้นมาทันทีได้เหรอ
เราจะได้ยินพระรูปนี้ขอเปลี่ยนของถวายก็คือ
ขอเพิ่มไอ้ที่บอกว่าชิ้นหลอดชิ้น

มันน่าจะเป็นเนื้อแดดเดียวชนิดหนึ่ง
อาจจะขอเปลี่ยนเป็นชิ้นนั้นชิ้นนี้แทนได้ไหม
อะไรแบบเนี้ยก็ทำให้พ่อหนุ่มคนนี้สงสัยว่าเอ๊ะ
พระท่านสามารถเลือกของฉันหรือว่าของถวายหรือว่าเปลี่ยนของ
ที่ถวายได้ตามใจแบบนี้หรือเปล่า อ่าแต่เหตุการณ์ไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ
เพราะว่าในการใส่บาทครั้งนี้ก็มีญาติโยมนำของมาถวายมากมายหลายจุดเหมือนกัน
แต่พระรูปนี้ก็ไม่ไหวนะคะที่จะเดินไปขอเปลี่ยนอ่า
บอกว่าขอเปลี่ยนเป็นเมนูอื่นอื่นหน่อยได้ไหมอย่างเช่นบอกอะ
โยมอาตมาอยากได้กุ้งเยอะๆ request ได้ หรือแม้แต่กระทั่งการชี้นิ้ว
ไปที่เมนูที่อยากจะฉันนะคะ ขออันนี้ขออันนี้ขออันนี้
แล้วก็บอกญาติโยนให้หยิบใส่บาทให้ถวายมาใส่บาทให้หน่อย
คุณคิดดูมันก็เป็นเรื่องที่น่าสงสัยเหมือนกันอืม
เน็ตเขาก็เลยเผยแพร่คลิปนี้ออกไปนี่แหละค่ะหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยมาเลยค่ะ
มาเป็นคอมเมนต์เลยเป็นพระเลือกฉันไม่ได้นะครับ เออ
บางทีญาติโยมต้องการทำบุญให้ญาติที่ล่วงรับไปแล้วส่วนพระเนี่ยจะฉันไม่ฉันก็อีกเรื่องหนึ่ง
ก็ความคิดเห็นมากมายหลากหลายหรือบางคนบอกเอ๊นี่พระปลอมหรือเปล่าคุณชนะ
ทำไมมาเลือกฉันแบบเนี้ย เออคืออย่างนี้แล้วกันนะผมอยากบอกคุณผู้ชมว่าถ้าดูคลิปนี้แล้ว
ใจเย็นก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งตัดสินเรื่องราวนะฮะเพราะเราเนี่ยยังไม่ได้ข้อมูลจากอีกฝั่งหนึ่งถูกไหม
ถูกต้องคือมันเป็นไปได้ไหมว่าพระท่านถ้าเกิดว่ามีโรคประจำตัวอืมเออ
โรคประจำตัวว่าเอ๊ะฉันแบบนี้ได้ฉันแบบนี้ไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเรามีข้อมูลจากแค่ฝั่งคนที่ถวายอาหารเท่านั้นเองนะ
ก็คือคลิปของคุณเล็กกี้กี้นะคะก็เอามาให้ดูกันนะคะ
ชาวพุทธก็อาจจะตั้งข้อสงสัยกันเพราะว่าเราเคยได้ยินไงว่าพระเนี่ยไม่สามารถเลือกได้
จะต้องฉันทุกอย่างตามที่ญาติโยมเขาถวายมา ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านมีโรคประจำตัวบางอย่างท่านก็อาจจะไม่ฉัน
อย่างผมเนี่ยผมไปหาหมอเนี่ยหมอก็บอกว่าคุณชนะคุณต้องงดนะ
งดแป้ง งดแป้งเพราะว่ามันจะทำให้ไม่ดีต่อสุขภาพ อ่าแล้วเป็นยังไงสุขภาพดีขึ้น ผมก็งดเลย
โอ้โหผมนี่นะ แป้งเปิ้งไม่ไม่เอาเลยไม่เคยทาหน้าเลย เนี่ยเห็นไหมผมงดแป้งแล้ว
ดิฉันคิดว่าคุณคงเข้าใจผิดนะคะแป้งที่คุณหมอหมายถึงหมายถึงข้าวแป้งน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตที่ทาน
อย่างอย่างท่านบอกว่างดของมันนี่ผมก็ไม่เลยนะไม่ไม่ยุ่งของมันเอาแต่ของเมาอย่างเดียวเลย
ดิฉันอีกว่าคุณไปหาหมอโรคจิตดีกว่าค่ะ เอางี้คุณผู้ชมค่ะ ไปดูเรื่องที่ชาวบ้านเขาแตกตื่น
คุณคะใจเย็นใจเย็นเพราะคุณต้องตั้งสติให้ดีเรื่องต่อไปนี้หลายคนก็แตกตื่นตกใจนะ คุณนะครับ
ผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขาโดนวิญญาณแฝงร่างกลางวัดเหตุการณ์เป็นยังไงไปดูค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดจุลามณีค่ะอยู่ที่ตำบลบางช้างอำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม
คุณดูค่ะผู้คนกำลังกราบไหว้ทาเวสุวรรณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดอยู่ดี
ระหว่างนั้นมีสาวเสื้อแดงเกิดอาการควบคุมตัวเองไม่ได้อะคุณเหมือนว่าของเข้าหรือไม่ก็โดนวิญญาณแฝงร่างแบบนั้นนะคะ
คนก็เลยมาช่วยกันจับตัวพยายามที่จะสื่อสารให้วิญญาณที่สิงร่างเนี่ยออกไปคุณ
ว่าญาติมาช่วยด้วยพยายามพูดเกลี้ยกล่อมด้วยนะ
อย่างนั้นเหมือนกับเกลี้ยกล่อมโจรให้มอบตัวกับตำรวจเลยอะค่ะ

ไม่ออกไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราออกเอง
เห็นแบบนี้ก็น่ากลัวโอ้ยังไงล่ะคุณชนะงานนี้
อ้าวก็คนเขาก็แตกตื่นกันนะเนาะหลายคนครับทำอะไรไม่ถูก
ทำไงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปดีกว่า
เดี๋ยวนี้ยุคนี้เป็นอย่างนี้จริงนะเจออะไรตกใจอะไรที่ไม่เคยเห็น
รีบหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายคลิปเอาไว้เลย
แล้วหลายคนนะครับที่เห็นคลิปนี้ก็เชื่อว่า
ผู้หญิงคนนี้น่าจะมีของหรือไม่ก็มีอะไรบางอย่างที่มันแฝงอยู่ในตัว
เวลาที่มีคนเนี่ยหรือว่าเขาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อะไรแบบนี้มันจะสำแดงเดทออกมา
เหมือนเป็นของเป็นคนมีของมีองค์
อะไรแบบนั้น อ่ายังไงก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ
แล้วก็ขอบคุณคลิปจากคุณฉลวยหลวยด้วยนะคะ
อีกหนึ่งคลิปแล้วกันเป็นเรื่องความเชื่อในลักษณะแบบนี้
ในพิธีครอบครูโนรานะครับอยู่ก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้หลายคนแตกตื่นครับ

ในระหว่างที่ทำพิธีหมอโนรากำลังท่องคาถาอยู่
จู่คนนี้เกิดอาการตัวสั่นก่อนที่จะลุกขึ้นมากระโดดโลดเต้นไปมา
แล้วค่อยขยับขยับร่างเนี่ยเข้าไปในโรงหมอนี่ในนี้เขาเรียกว่าโรงหมอครับ
คือเขากำลังทำพิธีก็ไปกลางวงเลยอะนะ น่าตกใจมากคุณผู้ชม
คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์หรือคนที่เห็นนี่ก็เรียกว่าตกอกตกใจไปตามตามกันนะคะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องของความเชื่อใช่นะคะคุณผู้ชมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเหตุการณ์เนี้ยมันสงบหรือจบลงหรือยังไง
เอางี้ผมว่าถ้าอยากจะดูต่อเพิ่มเติมหรือไปดูคอมเมนต์แม้ของคนต้นเรื่องที่โพสต์คลิปนี้เอาไว้
คอมเมนต์เขาก็มีเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับครูโนราซึ่งเรื่องนี้หลายคนก็มีความเชื่ออยู่
เพราะฉะนั้นก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่แล้วกันนะคุณผู้ชม
อีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นเรื่องราวของน้องมายเด็กสาวอายุสิบเจ็ดปีค่ะบอกว่ามีวิญญาณคนแก่สิงร่างแล้วก็อยากจะกินตับอยากกินของสดคุณช

ผมกินตับชิ้นเล็ก
กับตับชิ้นเล็กแล้วก็ทำสุกแล้ว

แต่น้องมายบอกอยากกินตับสดคุณผู้ชม
เรื่องนี้ญาติญาติก็เลยมองว่าเอ๊ะผีเข้าหรือเปล่า

เล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ก่อนนะ
คือเรื่องนี้มันเริ่มมาจากญาติของน้องมายได้ร้อง
ขอความช่วยเหลือมายังหมอปลาบอกว่าน้องมายเนี่ยนะ
มีอาการแปลกเหมือนถูกผีเข้า
ทุกครั้งที่ผีเข้าน้องไมค์ก็จะเดินหลังคร่อม
ถือไม้เหมือนคนแก่คุณชนะ

เดินไปเดินมาแล้วก็จะบ่นว่าอยากจะกินเลือด

ครอบครัวเห็นแปลกแล้วแบบนี้อาการแปลกแล้ว

ไปยังไงก็ไม่เคยจะช่วยได้อะ

โดยอาการอย่างนี้มันเริ่มตั้งแต่วันที่สิบมกรา

น้องมายก็เข้าไปที่ห้องของอาม่า

แล้วก็นำของใช้ของอาม่ามาเผาทิ้ง
แต่พอหลังจากนั้นแหละคุณผู้ชม

เธอเริ่มจากการมีอาการชักเกร็งขึ้นมา
เลือดไหลออกปากออกจมูก

นี่ครับก็หมดทางแล้วเนอะ

วันที่สิบสองมกราคมนะครับล่าสุดฮะน้องไม้ก็มีอาการแบบเดิมฮะ
ก่อนที่จะเดินไปเดินมาแล้วก็บอกทุกคนว่านี่ไม่ใช่ไม้
นี่คือติ๋ม ติ๋มเป็นใคร ติ๋มอายุแปดสิบสี่เฮ้ยติ๋ม
ปีเป็นวิญญาณที่มาสิงร่างนี้บอกว่าติ๋มติ๋มชอบ
ติ๋มชอบมายอยากอยู่กับมายสาเหตุที่มาสิงร่างนี้เพราะว่ามายเคยช่วยเอาไว้
เลยชอบและถูกชะตาอยากจะขอกินเลือดและกินตับสดเท่านั้น
แล้วพฤติกรรมของยายติ๋มที่มาสิงร่างน้องมายเนี่ยจะชอบเดินไปที่รางรถไฟ
โดยบอกบอกว่าโอ๊ยที่บ้านมันร้อนทำไมไม่ติดแอร์ล่ะ
เดินไปข้างนอกบอกว่ามันโฟลว์ดี ก็เลยไปนอนที่รางรถไฟด้วยว้าย
บอกตรงนั้นมันสบายแต่ครอบครัวเขาเป็นห่วงน้องมายสิครับ
บอกว่าโดนยายติ๋มแฝงร่างแล้วพาไปตรงรางรถไฟ
กลัวจะเกิดอันตรายแบบนี้ต้องพึ่ง
หมอปลา แล้วคุณผู้ชมดูคลิปนี้นะคะ
คลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดที่ญาติญาติถ่ายเอาไว้
หมอไก่เนี่ยขออภัยหมอไก่ไม่ได้มา
หมอปลาหมอปลาจะเดินทางมาแต่หมอไก่เขาดูดวงอย่างเดียวไม่เก
หมอปลาเดินทางมามาเจอปรากฏว่า

แต่พอญาติญาติจุดทูปไม่นานนะคะ
น้องมายก็มีอาการผีเข้าค่ะจากนั้นก็เดินไปกินกินจนอิ่มแล้วก็เป็นลม
จากพักสักพักหนึ่งอาการก็กลับมาเป็นปกติ
ครับเออเนี่ยเป็นอาการแบบนี้ก่อนที่หมอปลาจะมา
แล้วมาถึงตอนไหนรู้สึกหมอปลามาถึงหกโมงเย็น
โมงเย็นหมอปลาเสียเปียมาถึงมาถึงแล้วนะคะ
มาถึงก็พุ่งเข้ามาคุยกับน้องมายเลยค่ะสอบถามเรื่องราวพูดคุยต่าง
จากนั้นหมอปลาก็ให้ครอบครัวพาน้องมายเข้าไปในบ้าน
เพราะทุกคนบอกว่าถ้าน้องไมค์เข้าบ้านแล้วเนี่ยนะหมอบ้า
น้องมายจะเป็นลมแล้วถูกผีเข้า มาแล้วปุ๊บดูเลยค่ะอาการเป็นยังไง ปรากฏว่าอาการเนี่ยนี่นี่ คุณผู้ชม ดูค่ะ ทรุดลงกับพื้นเลยค่ะ เป็นอย่างที่ญาติบอกเลยนะคะ หมอปลาก็เลยใช้มือเนี่ยสัมผัสหน้าผากน้องมายดูสิ เช็คอาการหน่อยสิ ปรากฏว่าไม่อ้าวพาเข้ามาแล้ว อืม เออนี่ นี่นี่นี่เออ อืม เออเออ ครับ สัมภาษณ์ไม่สามารถสัมผัสอะไรได้คุณ โอ้คือ

ปลาแกฟันธงไว้อย่างหนึ่งถ้าถูกผีเข้าถ้าโดนหยิกแล้วจะไม่เจ็บ เขาก็เลยให้แฟนน้องมายเนี่ยลองหยิกดูดิตอน ที่น้องมายบอกว่าถูกผีเข้าพอหยิกปั๊บอุ๊ยน้องมายสะดุ้ง จะไม่รู้สึกตัวเลยอ่า ค่ะก็รู้สึกตัวก็เจ็บอยู่นะ ก็แปลว่าอาจจะไม่ได้โดนผีเข้าหมอปลาก็เลยแนะนำไปนอนคุยกันซะเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน้องเนี่ยอาจจะเครียดเป็นคนใจดีเป็นคนอาจจะมีความกังวลนะคะ ก็เลยทำให้เกิดอาการแบบนี้ แต่ว่าเรื่องของการอยาก นั่นไง เออ อืม อืม เครียด

ถ้าบอกเลยนะถ้าเลี้ยงลูกคุณต้องไปนู่นบอกโรนาโดไม่ก็เมซี่นู่น

โอ้ก็เลี้ยงลูกอย่างเก่งแม่ก็เมซี่เจนี่เก่งมากดู

แต่โวยวายอย่างนี้เนี่ย ปัญหามันต้องไม่ธรรมดานะ ฮะ
กลับมาที่เรื่องนี้ฮะพ่อหนุ่มคนนี้ครับบอกเลยนะฮะว่า
ไม่ไหวแล้วเมามาฮะและลักษณะคือโวยวายครับ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เกรงว่าจะเป็นอันตรายเนาะ
ตำรวจสายตรวจ ภูทรเมืองตราดนะครับ
ก็ได้เข้ามาระงับเหตุชายคนนี้โอ้โหในช่วงเวลาตีสองสี่สิบห้า

เหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ภายในซอยเฉลิมเกียรติหมู่หนึ่งตำบล
หนองสโนอำเภอเมืองตราดครับ
หลังจากรับแจ้งเหตุนะตำรวจก็มาเจอกับนายคนนี้
ชื่อว่านายมนตรีทอดผักแว่นอายุยี่สิบสองปี
ซึ่งเป็นลูกจ้างของอู่ซ่อมรถยนต์
ยืนอยู่ตรงกลางถนนแบบนี้ตะโกนด่าไปทั่วอย่างที่ผมบอกอะ
มาเลี้ยงเปล่ามาเลี้ยงลูกเปล่าอย่างนี้

ชาวบ้านเขาหลับนอนอยู่ตื่นหมดเลยสิ

ตำรวจก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้สงบสติอารมณ์ก่อนนะ
ใจเย็นนะมนตรีมนตรีใจเย็น
แต่แต่มนตรีไม่สนจะไฟ่กับตำรวจ

ตำรวจก็เลยต้องจัดการแบบเนี้ยนี่นี่นี่นี่
เข้าลุมล้อมจับจับจับสักพัก

จับพวกเดียวกันก็มั่วตัวชุลมุนกันอยู่พักใหญ่อะครับ

สุดท้ายก็จับตัวได้ล็อกตัวได้
แล้วก็พาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักหนึ่งคืน
สุดท้ายนะก็ค่อยแจ้งให้ญาติมารับตัวตอนเช้าแหละ
ไปถามภรรยา ของนายมนตรีหน่อย มีปัญหาอะไร
เป็นภรรยาในจ้างอะนะคะ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุนายมนตรีเนี่ยดื่มยาดอง

กับ ตนเองและ สามีอยู่ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย

บอกว่าได้ยินเสียงดังมาจากห้องของนายมนตรี
ซึ่งพักอาศัยกับภรรยาแล้วก็ลูกวัยหนึ่งขวบเศษไง
อยู่ที่ห้องข้างอู่ซ่อมรถเนี่ย

โอ้โหก็ดูแล้วยิ่งคลั่งใหญ่เลย

ทำของเสียหายไงคุณ

ภรรยายังบอกนะว่าอย่างนี้นะคุณชิสาบอกว่าเธอเนี่ยย้ายมาอยู่กับนายมนตรี
เพราะว่ามาจากจันทบุรีเนี่ยก็ได้เกือบเดือนแล้วนะ
สามีมาฝึกงานทำสีรถยนต์กับคุณพ่อ
ตัวนี้สามีเนี่ยนะเป็นคนอารมณ์ร้อน
ได้ยาดองไปทีไรแล้วโอ้โหก็บ่นว่าด่าตัวเธอเองประจำ
ทำลายสิ่งของภายในบ้านด้วยคุณชิสา ถูกต้องค่ะ
แต่ที่เธอทนกับพฤติกรรมแบบนี้เพื่อลูกนะ
เนี่ยฮะที่ต้องทนเนี่ยเพื่อลูกฟังแล้วเห็นใจจริงเลยนะครับ
แล้วยิ่งตอนนี้ตัวภรรยาเนี่ยตั้งคันลูกอีกคนด้วยอะครับ เห็นใจจริงๆค่ะ นอนอยู่แล้วเขา
วายสงสัยจะเมา แต่ว่าหนูก็ไม่ได้เถียงอะไรเขา
ก็ไม่พอเขาเริ่มมีปากเสียงเริ่มเครื่องรองเท้าใส่
หนูก็โทรหาให้พ่อเขามาดูเขา
พฤติกรรมอย่างนี้เราทนทนไหวไหมเนี่ย

ลูกก็สองคนแล้ว

ใช่ กี่เดือนแล้ว ยังไม่ได้ไปฝากคันแล้วว่าจะไปฝากอาทิตย์หน้า อืม

ทีนี้ไปถามคุณตำรวจหน่อยดีกว่า
คุณตำรวจบอกว่าหลังจากที่นายมนตรีสั่งเมาแล้วค่ะ
ก็นำตัวไปตรวจสารหาสารเสพติด

แต่สุดท้ายช่วงบ่ายภรรยากับลูกก็มารับตัวนายมนตรีกลับบ้านไป

มันเป็นของแบบที่ทำให้เราลุ้น

ใบที่มันหายมันถูกขึ้นมาจะทำยังไง
คุณลุงคนนี้คุณผู้ชมโหเดือดร้อนเหลือเกิน

นายประเทืองพุ่มสวัยอายุห้าสิบเก้าปี

เป็นพ่อค้าผักชาวตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ครับ
นำสำเนาลอตเตอรี่ มาที่สภ.เมืองราชบุรี
เพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ว่าลอตเตอรี่ที่คุณลุงซื้อเนี่ยนะคะ
หมายเลขสองหนึ่งสามเจ็ดสองหกงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพัน
ที่ลูกสาวซื้อให้เนี่ยหายไป
แล้วคุณลุงประเทืองกลัวไงว่า
เดี๋ยวมันถูกขึ้นมาแล้วมันจะมีปัญหา
เลยขอลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
ลุงประเทืองบอกนะคะว่าเมื่อวันเสาร์ที่แปดมกราคม
ไปซื้อของที่ตลาดศรีเมือง

ปรากฏว่ากระเป๋าเงินที่ใส่ลอตเตอรี่เนี่ยหาย

แต่ก็ไม่มีใครเอามาคืนนะคุณชนะ
อย่างนี้ครับหลังจากที่ทำกระเป๋าและลอตเตอรี่หาย
รีบตามหาแล้วหาทุกวัน
คือที่ต้องหาเนี่ยไม่ใช่ว่าเกี่ยวข้องกับรางวัลอะไรอย่างนี้นะ
แต่ลูกสาวอุตส่าห์ซื้อให้เป็นของขวัญปีใหม่
คือมันมีคุณค่าทางใจไง

ตำรวจตอนแรกนึกว่าเอ้าเฮ้ยมามาแจ้งอย่างนี้

ต้องรอวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้

มันจะต้องมีภาคหนึ่งภาคสองภาคสามภาคสี่ต่อนะ

ใช่ครับโอ้แล้วแต่อย่างนี้แล้วกัน

แต่อยากได้คืนเพราะว่ามันเป็นของขวัญ

ความ มาแจ้งความเพราะอะไรครับ
ถูกมาเนี่ย ถ้าเกิดออกมาก็ขอมาคืน ถูกไม่ถูกออกไงก็ขอให้เอามาคืน เอางี้แล้วกัน
ประชาชนที่ดูอยู่ ใครดูพวกเราอยู่ตอนนี้แล้วคุณเนี่ยนะฮะเป็นประชาชนที่ตลาดศรีเมือง
จังหวัดราชบุรีในวันที่แปดมกราคมช่วงเช้าถึง
ช่วงเที่ยงกรุณาแสดงตัวแล้วลอง
ดูซิว่าคุณได้พบเห็นลอตเตอรี่ใบนี้หรือไม่
ย้ำอีกทีหมายเลขลอตเตอรี่
คุณอย่าเพิ่งทำเสียงสิ

รอแล้วกันเพราะมันเป็นงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม

ยังไงคืนเจ้าของเขาหน่อยเขาเดือดร้อนนะคะ ถูกต้องครับ

ของขบวนขันหมากขบวนหนึ่ง

มีทั้งสาก

เออจะรับหรือจะหลบ
ดูให้ดีตามไม่ถูก

เข้าไม่เข้าครกก็กลายเป็นตำชะ

ใจคอไม่ดี สรุปมันก็คือ
คกกับสากไงเวลาตำก็ต้องตำให้มันโดนแต่
มันคู่กันถูกต้องก็เปรียบเสมือนกับคู่รักคู่บ่าวสาวก็เป็นสิ่งที่คู่กัน
เขาก็เลยมาเจอกันจัดงานแต่งกันแบบนี้
ใช่แล้วล่ะครับก็เรียกได้ว่าเป็นงานที่คนทั้งหมู่บ้านนี้ต้องออกมาจริง

เห็นไหม ประชาชนในหมู่บ้านนี้ต้องออกมาหมดเลยครับ ค่ะ
น้องหวงน้องหมาก็มากันทั้งหมู่บ้านเรียกว่าเป็นประเพณีที่น่ารัก
แล้วก็อาจจะเป็นหนึ่งกุศโลบายไหม
หรือเป็นประเพณีหรือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่นำมาสอดประสานกันเรื่องของประเพณี
เออก็งานแต่งที่ใดเป็นได้แค่แขกรับเชิญแล้วก็ไปมาหลายที่อยู่เหมือนกัน
แล้วก็เห็นที่ว่างานแต่งของแต่ละคนแต่ละพื้นที่เขาก็จะมีความแปลก
แล้วก็มีไม่ได้บอกว่าเป็นความแปลกเป็นเอกลักษณ์ดีกว่า

แต่ละงานแต่ละพื้นที่จัดตามความเชื่อ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เขามีเอกลักษณ์เนี่ยก็คือเพื่อให้เห็นว่า
บ่าวสาวเนี่ยจะได้คลองคู่กันยาวนาน

มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองไหม
มีลูกมีเต้าอะไรอย่างนี้ไหม
มีมีเต้ามีอยู่แล้วแต่มีลูกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
เออต้องดูต้องดูกันต่อไปยังไงก็ยินดีด้วยแล้วกันกับบ่าวสาวนะ
อีกหนึ่งพิธีแปลกที่หาดูได้ยากในงานแต่งงาน
นี่วิธีที่ว่าจะแปลกยังไงไปดูกันเลยค่ะ
นี่มีการรำมีการฟ้อนอยู่บริเวณพื้นที่ที่เขาจัดเตรียมทำงานกันนะคะ
ซึ่งนี่ก็คือพิธีรำตรวจสอบขันหมากค่ะคุณชนะ
คือไอ้รำน่ะไม่แปลกแต่รำแล้วก็ตรวจสอบตรวจสอบนะ
ถูกค่ะคือตรวจสอบขันหมากว่ามีครบไหมคือปกติเราต้องแยกอย่างนี้
รำก็อาจจะรำตอนที่ขบวนแห่ขันหมากจะมาถึง
ส่วนการตรวจก็คือจะตรวจตอนที่แบบญาติฝ่ายชายเนี่ยเดินเข้ามาในบ้าน
แล้วก็มอบให้กับฝ่ายหญิงแล้วก็ตรวจรับกันธรรมดา
ครบไม้แก้วแหวนเงินทองขนมหวานผลหมากละไม้

ว่ายังไงมันต้องครบทุกอย่าง

ค่ะคุณจะมาอุ๊บอิ๊บขาดตกบกพร่องไม่ได้

บุคคลที่รำตรวจเนี่ยถือว่า

สูงวัยเป็นเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนั่นแหละ
ที่ท่านก็มีความรู้ในเรื่องนี้
นะฮะก็เป็น พิธีนี้ไม่เคยเห็นจริง

ก็ขอบคุณคลิปติ๊กต๊อกด้วยนะคะ

เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยทีเดียว

ต้องบอกว่ารักเล็กขโมยน้อยแต่มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีแหละ
คือไปขโมยขนมแต่สุดท้ายถูกพนักงานในร้านสะดวกซื้อจับได้
จับได้อย่างเดียวไม่พอคือผู้หญิงคนนี้ที่เป็นขโมย
ไปคว้ามีดไปแทงพนักงานด้วยครับ
คุณผู้ชมย้อนไปดูเหตุการณ์หน่อยนะฮะ
คือเหตุการณ์มันเกิดช่วงบ่ายห้าโมงเย็นของ วันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมา
บางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีบันทึกเหตุการณ์นี้ไว้ได้
ตอนนี้เดินเข้าไปแล้วนะ อ่าพอเดินเข้าไปแล้วเนี่ย ค่ะ
พนักงานก็เห็นออกมาซื้อของปกติอะไรอย่างนี้แหละมั้ง
แต่สุดท้ายครับไม่ใช่แบบนั้นเพราะพนักงานเขาเห็นความผิดปกติของผู้หญิงคนนี้
ก็เลยเรียกขอค้นตัวดูนี่ครับเรียกได้ว่าจับได้คาหนังคาเขาว่าขโมยอะไรไปบ้าง
มีขนมปังขนมเยลลี่น้ำอัดลมมูลค่ามันก็ไม่ได้เยอะหรอกประมาณสักห้าสิบเก้าบาทครับ
พอจับได้ว่าขโมยของ พนักงานเขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปเลยงั้นอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวจะเรียกตำรวจมาเพราะว่ารักษณะเหมือนเจรจากันไม่รู้เรื่อง
แต่ในช่วงที่เจรจากันเนี่ยผู้หญิงคนนี้ที่เป็นขโมยน่ะ บอกว่าลูกๆกลับบ้านไปกลับบ้านไปเลยกลับบ้านไปกลับบ้านกันไป
แต่พอลูกไปเท่านั้นแหละครับเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคนคุยไม่รู้เรื่องแล้วลักษณะคือยังไงรู้ไหม
ไปคว้ามีดนะครับคุณชิสา ค่ะคุณแล้วก็เหมือนกับเอามาปัดป้องมาจ้วงแทงเนี่ยนะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะได้คุณผู้ชมดูค่ะจังหวะนี้
พนักงานหญิงคนนั้นน่ะน่าเห็นใจมากเพราะเธอได้รับบาดเจ็บนะครับ
ค่ะคุณทีนี้เนี่ยเหตุการณ์นี้นะคะทางคุณตำรวจเองก็คือพันตำรวจเอกรณพัฒน์ทัพทิมธงชัย
ผู้กำกับสภบางแม่นางก็สั่งการชุดสืบสวนติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุที่อยู่ในซอยเพชรเกษมแปดสิบ
นี่ จับได้แล้วนะชื่อนางสุธารินกลิ่นแก้วหรือรุ้งอายุสามสิบเจ็ดปี
สารภาพนะคะว่าทำจริงแล้วก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ยพาลูกชาย
สองคนมาหาสามีใหม่ที่บ้านใกล้กับที่เกิดเหตุแล้วลูกชายก็บ่นว่าหิวข้าว
เธอก็เงินไม่มีนะไม่รู้จะทำยังไงอะตัดสินใจพาลูกเข้าไปมินิมาตร
แล้วก็ไปขโมยขนมปังและน้ำอัดลม คือฟังเหตุผลแล้วอาจจะดูน่าเห็นใจ ก็น่าเห็นใจ
นะในความเป็นแม่ที่อยากจะดูแลลูกแต่ว่าวิธีการอาจจะไม่ถูกต้องนักนะคะ
แต่สุดท้ายเธอก่อเหตุขึ้นมาแบบนี้ก็เลยถูกพนักงานกักตัวอืม
แล้วเธอก็ต้องไล่ลูกให้รีบกลับไปก่อนเพราะไม่อยากให้ลูกรู้นะคะว่าถูกจับ
แต่พอโดนจับแล้วดันไปแทงเขาอีกเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่นะครับ
เพราะว่าหลังจากสอบสวนแล้วนะครับตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาเนี่ยส่งพนักงานสอบสวนสภ.บางแม่นาง
ดำเนินคดีครับ ข้อกล่าว หา ลัก ทรัพย์ ลักทรัพย์นี่ไม่เท่าไหร่ ข้อหา นี้หลาย หา หลาย อืม
แต่ไอ้ที่ข้อหานักเลยคือพยายามฆ่าผู้อื่น

แล้วก็มีพาพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

คุณผู้ชมมาเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเหมือนกัน
ครูสอนนักเรียนแต่ครูนี่อาจจะอดรนทนไม่ไหวนะคะ
ด่านักเรียนกลางคาบเรียนด้วยคำหยาบคาย
เป็นยังไงไปฟังค่ะ ทำตัวอย่างนี้ทำงานอย่างนี้เรียนสภาพทำ

ให้ Return Part สองเนี่ยได้โพสต์คลิปนี้นะคะอ้างว่าเป็นคุณครูคนนึงกำลังสอนออนไลน์แต่ก็ ใช้คำหยาบคายกับนักเรียนมีคำพูดกูมึงแล้วก็ยังขู่จะให้เกรดศูนย์ทั้งเทอมอีก อืม นะ
เพจอยากดังเนี่ยบอกว่าสมาชิกเพจซึ่งเป็นผู้ปกครองของนักเรียนเนี่ยนะคะส่งเข้ามา
แล้วก็บอกว่าอยากจะให้ฟังเสียงคุณครูคนนี้มันหยาบไปหรือเปล่า
คลิปเต็มเนี่ยนะคะได้ยินแค่ช่วงนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ทราบด้วยว่ามีเรื่องอะไรไหม
แต่ฟังดูแล้วเนี่ยประโยคสองประโยคก็คิดได้แล้วนะว่าครูไม่น่าจะพูดถึงขนาดนี้
เอางี้มันต้องมีสาเหตุสิคุณชิสาทำไมครูถึงโกรธขนาดนี้
ทีมข่าวก็ตรวจสอบไปที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครนายก
เรื่องของเรื่องเกิดจากการที่เด็กนักเรียนชั้นมหกส่งงานช้า
ค่ะแล้วเป็นจังหวะที่ผู้ปกครองนั่งอยู่ใกล้เราได้ยินพอดีคุณชนะ
วิธีการสอนเด็กแบบนี้เหรอนั่นคือสิ่งที่ผู้ปกครองเขาโพสต์เอาไว้นะครับ
ผมอ่านตามนั้นเลยนะซึ่งเขาบอกว่าถ้าไม่ได้นั่งอยู่ใกล้ใกล้กับลูก
ก็ไม่มีสิทธิ์ได้รู้เลยนะว่าครูสอนเด็กแบบนี้
ส่งลูกไปเรียนโรงเรียนดังประจำจังหวัดคิดว่าลูกจะได้รับสิ่งดี
แต่ไม่น่าเชื่อกับสิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้มันต่างกันเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
คุณครูเนี่ยเขาก็พูดมาในลักษณะแบบนี้ตัวคนฟังซึ่งเป็นผู้ปกครองเขาก็รู้สึกไม่ดี
เขาก็เลยอัดคลิปนี้แล้วก็ไปโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลครับ
ใช่ค่ะทีนี้ทางผู้ปกครองก็วอนไปถึงพอเหมือนกัน
จะแก้ปัญหาแบบนี้ยังไงอะนะคะแต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องฟังทั้งสองด้านเนาะ
รอให้ทางโรงเรียนออกมาชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี่หน่อยละกัน
ก็คาดว่าสักวันจันทร์นี่แหละน่าจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้
เข้าใจว่าทุกอาชีพมีความเครียดมีอารมณ์แล้วคุณครูเองก็เครียดนะ
เอาจริงก็ต้องเห็นใจครูแต่เรื่องของความเหมาะสมก็คงต้องดูกันอีกทีหนึ่งเหมือนกัน
บอกแบบนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายเลยนะทั้งตัวนักเรียนผู้ปกครองรวมไปถึงคุณครูนะครับ
การที่จะขับรถบางครั้งบางครั้งต้องระวังในเรื่องของจังหวะกระทันหันบางครั้งเราระวังแล้ว
แต่ไปเจอกับจังหวะที่มันแบบว่าวินาทีชีวิต
โอ้โหดูหน่อยแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงฮะ
เนี่ ยครับ ไอ้วินาทีอย่างเงี้ยเนี่ยบางทีมันไม่ได้มีเขียนเอาไว้ในทางกฎหมายนะว่าจะ ต้องทำยังไงอื้อ ฮือ ถูกค่ะ
แต่เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็ยังเคราะห์ดีอยู่อย่างที่ชะลอรถทัน
คือถ้าปล่อยให้มันวิ่งเร็วเต็มที่แล้วก็ ใช่ไหมก็ไม่อยากจะคิดจินตนาการนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ยับอะค่ะ
คือรถคันนี้นะครับรถใหญ่ซะด้วยหกล้อเนี่ยครับบรรทุกของอะนะหักออกมาแบบนี้ครับโอ้โห หลบไม่ทันหรอกครับมันระยะประชิด
ใช่ดีที่ไม่ไปข้ามเลนไปอีกฝั่งหนึ่งอะนะคะเหตุการณ์นี้ก็ได้รับบาดเจ็บกันเล็กน้อยล่ะค่ะ
แต่ก็อยากเตือนแหละสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนว่าถ้าจะเลี้ยวจะเข้าเลนสังเกตให้ดีค่ะไม่อย่างนั้นอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้น
ไปดูเรื่องต่อไปนี้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากมุมอับสายตาไปดูเหตุการณ์ค่ะ
เห็นไหมคะคุณเนี่ยค่ะสังเกตนะคะมอเตอร์ไซค์ขี่มาแล้วขณะที่มีรถบรรทุกเนี่ยนะคะ
เป็นรถบรรทุกพ่วงกำลังวิ่งมาจากฝั่งขวานะคะซึ่งน่าจะเป็นมุมอับสายตาที่เขาไม่เห็นรถเล็กอะ
ลองจับตาดูอีกทีหนึ่งนะคะมอเตอร์ไซค์ที่มีเป้ขาวกับรถบรรทุกนี่ไง

แล้วรถเก่งคันนี้บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้นะคะ
ว่าได้รับบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหนเนื่องจากไม่มีการอัปเดตข้อมูลที่แท้จริงเข้ามา
ผมไม่ได้บอกว่าไปว่าเขาขับรถไม่ดีนะแต่บางครั้งบางคราต้องระวังเยอะจริง
คือทางโค้งแบบนี้ผมก็ต้องให้ระวังทั้งสองฝั่ง
ก็ไม่แน่ใจว่ามอเตอร์ไซค์ไปเจอโค้งเขาเบียดไปหาเขา
โค้งแบบนี้เขาตีโค้งมาเนี่ยบางครั้งบางครารถบรรทุกเขามองไม่เห็นหรอก
มันคือมุมอับสายตาจริง ถูกต้องค่ะนั่นแหละค่ะที่เขาเรียกว่าอุบัติเหตุ
ต้องระมัดระวังกันมากโดยเฉพาะยามโพลเพลย์แบบนี้
ช่วงมืดมืดบ้างช่วงเช้าเช้าบ้างนะคะอ่าอีกหนึ่งอุบัติเหตุแล้วกันคุณผู้ชมครับ
รถบรรทุกหมุนคว้างกลางถนนเลยเหตุการณ์ระทึกขนาดไหนไปดูฮะ
โอ้โหเนี่ยฮะเหตุการณ์เนี้ยฮะเกิดขึ้นบนถนนสายหนึ่งฮะ
ขณะที่รถพ่วงคันนี้กำลังขับอยู่บนถนนปกตินั่นแหละ
อยู่โอ้โหคันหน้าก็เบรกกระทันหันแล้วมั้งเขาก็ต้องเบรกตามพอเบรกตาม
โอ้โหหมุนเคว้งคว้าง หมุนติ้วหมุนติ้วอย่างนี้เลยครับ
ลักษณะคือแบบว่าเหมือนก็พยายามจะเร่งเครื่องนั่นแหละแล้วไปเจอรถคันหน้าลักษณะว่าเขาก็เบรกกระทันหันด้วยสาเหตุอะไรบางอย่าง
พอเบรกกระทันหันเขาก็กลัวว่าจะไปชนท้าย ค่ะ
การที่รถใหญ่เร่งเครื่องแล้วไปเบรกกระทันหัน โอ้โห
คือมันเป็นเรื่องยากมากนะครับที่คุณจะควบคุมรถให้อยู่ได้
ถูกต้องแล้วนี่เป็นรถพ่วงด้วยนะคะแต่ว่าท้ายที่สุดเราเห็นจากคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่ารถพ่วงเนี่ยแบบหักชนท้ายของตัวเองอะนะ
แล้วรถคันที่ตามมาที่มีกล้องก็เหมือนกับชะลอได้ทัน
ขอบคุณอีกครั้งนะสำหรับคลิปนี้จากเฟซบุ๊กขออนุญาตครับ
เห็นแล้วจะหายใจคว่ำยังไงระมัดระวังกันให้ดีบนท้องถนนนะคะ
ครับ คุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวโอ้โหเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
อีกแค่สองวันแล้วคุณผู้ชมทักทายมาคุยกับเราหน่อยนะอีกสองวันแล้วอะ
สลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำการประเดิมงวดแรกของปี
ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วแต่ว่าสิ่งที่เรารู้มามันก็เยอะพอสมควรอยู่นะ
งั้นเอาไปอีกยังเยอะไม่พอฮะเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปอาสมฤษีเนร
ไปที่นี่ไปที่นี่บรรยากาศโอ้ยสาธุชนมากันเยอะครับคุณชิสา

ใช่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไสจังหวัดพระนครศรีอยุธยาฮะคือคักแหละชาวบ้านมากันเยอะฮะ
แล้วก็ไปไหว้ขอพรแล้วก็แก้บนด้วยกับกุมารเจ้าสัวเฮงอะเนาะที่ตรงนี้แหละครับ
ผู้สื่อข่าวของเราไปเจอกับสาวดวงเห็ง

เธอคนนั้นน่ะโอ้โหเอาเครื่องเส้นไหว้มานะ ชุดใหญ่ชุดใหญ่นี่คนนี้นี่แหละ

ไปแก้บนครับแล้วเขาบอกว่าโชคดี
โชคดีแค่ไหนกันเชีย ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว ก็หลักพันนี่ โอ้ย บอกมาเลย เอาสองตัว มันจะกี่พัน
บอกว่าไม่ใช่แบบนั้นค่ะถูกเลขท้ายสองตัวแล้วได้รับเงินรางวัลกว่าแสนบาท โอ้ยใหญ่
คุณต้องนึกนะจินตนาการตามด้วยนะ ใช่ ใช่ไห ม เออเมื่องวดวันที่สามสิบธันวาคมของปีที่ผ่านมานะครับแล้ว เธอบอกว่าโอ๊ยพอดี ว่าต้องซื้อกี่ใบอะ แต่ว่าเขาต้องมั่นใจมากอะ ค่ะ
แวะมาแถวนี้ก็เลยมาอาสมแห่งนี้นี่มาเป็นครั้งที่สองเองนะ
โดยครั้งแรกมาเมื่อเดือนก่อนแล้วก็ไปเช่ากุมารทองเจ้าสัวเหง
กลับไปบูชาที่บ้านด้วย ปรากฏก็ได้โชคสมหวังดั่งใจ
และที่พลาดไม่ได้ของคนที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้
ต้องไปส่อง ไปส่องของดีของเด็ดที่อ่างน้ำมนต์โอ้โห
บอกเลยนะว่ามันเด็ดพอกับการจุดประทัดนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ต้องไปส่งอ่างน้ำมนต์ ใช่อะส่วนนี้เลขหมายปลายประทัด

ส่วนเนี่ยอ่างเนี่ยอ่างอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
เขาบอกว่าเปลี่ยนใหม่แล้วนะ

หรือจะเป็นโฉมใหม่รับปีใหม่เนี่ย
พอดูเสร็จวิ่งไปเลยฮะที่แผงลอตเตอรี่ อยู่ตรงนี้แหละใกล้ใกล้
คุณชี้เอาเลยว่าคุณชอบแบบไหนแต่ถ้าชอบแล้วก็ดีที่สุด
ผมบอกให้เลยคือแปดสิบ แปดสิบบาทคุณอย่าไปซื้อแพงกว่านั้น
คุณอย่าไปซื้อแพงกว่านั้นเพราะมันไม่สบายใจ
ค่ะนะแต่ว่าคุณจะซื้อแปดสิบด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณก็พิจารณากันดูแล้วกัน
ไปย้ำแปดสิบเยอะทีเดียวพอแปดสิบคือแปดสิบบาท
หมดเวลาของเราในวันนี้แล้วนะครับติดตามกันด้วยนะคุณผู้ชมนะกับ
รายการคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์ สิบหกนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
ใช่ค่ะวันนี้จะลาไปด้วยภาพปิดท้ายของหนูน้อยน่ารักที่ถามคุณแม่ว่า
หน้าหนูขาวพอไหมคะวันนี้ชิสากับคุณชนะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ

ไหนดูดิ ยาไหนดูดิ

อุ้ย เขา
หายัง ไหนยังไม่เห็นมีแป้งเลย อีกนิด นึง เออมันหล่นข้างล่างหมดอะลูก
โหย ได้อะ เฮ้ยไหน
ยังไหนดูดิ ยัง
ยัง